คุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมมะม่วงที่เราปลูกนั้น
ผลไม่ดกเหมือนสวนอื่นอื่นเขาวันนี้เรามีสูตรลับที่จะทำให้มะม่วงออกดอกผลดกเต็มต้น
ด้วยเทคนิคง่ายๆเพียงแค่ใช้กล้วยสุกและน้ำตาลครับ วันนี้ก็เลยมีวิธีที่อยากจะทำให้มะม่วงลูกดกมาฝากค่ะ

ใช้กล้วยสุกแล้วก็น้ำตาลสองอย่างพอ
ไม่มีวอแวร์นะคะไปดูค่ะ
และนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือสูตรลับ
มะม่วงออกดอกผลนี่ดกเต็มต้นเลยนะคะ
ใช้เพียงแค่กล้วยสุกและน้ำตาลจริงค่ะ
สิ่งที่เราต้องเตรียมก็มีเพียงแค่หนึ่งกล้วยน้ำว้าสุกสองกิโลกรัม
และสองน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม
และสามก็คือน้ำสะอาดค่ะ
ง่ายเริ่มขั้นตอนแรกก็คือหั่นกล้วยเป็นชิ้น
ไม่ต้องใหญ่มากนะคะใส่ชามผสมลงไป
แล้วจากนั้นเราก็เทน้ำตาลลงไปตามด้วยน้ำสะอาดอีก
คนส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันโดยไม่ต้องขยำให้กล้วยเละนะคะ ค่ะ
หมักเอาไว้เหมือนใส่โหลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
พอหมักเรียบร้อยทิ้งไว้ในที่ร่มประมาณหนึ่งเดือน
ก็จะสามารถนำไปใช้ได้เลย

เราจะผสมน้ำหมักกล้วยที่ได้เนี่ยนะคะสี่ช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตร
ใช้ฉีดพ่นดอกมะม่วงเจ็ดวันต่อครั้ง
หรือจะใช้รสโคนต้นมะม่วงก็ได้รสไปเลยค่ะ
เท่านี้เองเราก็จะได้ออกดอกออกผลติดแน่นๆแบบไม่มีร่วงแล้วค่ะ
มันง่ายแบบนี้ล่ะคะน้องใบตองเดี๋ยวจะเอาสูตรนี้นะไปใช้กับสวนมะม่วงที่บ้านบ้าง
จัดไปฮะออกดอกออกผลแล้วก็ส่งมาให้เฮียด้วย
ได้เลยคนละลูกสองลูกก็ได้เลย